เรื่องของวัคซีนไฟเซอร์นะครับเอาล็อตแรกก่อนล็อตแรกเรียกฟรี
ฟรีคือสหรัฐอเมริกาเขาบริจาคหนึ่งล้านห้าแสนโดส ที่มีการนั่งคุยกัน ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยจะให้ใครก่อนดีปรากฏว่ามันก็มีดราม่าขึ้นมา
เรื่องของการที่จะให้ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนะครับ
จนเป็นความเห็นที่หลากหลายและหลายคนก็เห็นด้วย
แต่แต่มีความเห็นจากคุณหมอนิธิครับเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพร
ท่านคัดค้านการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสามให้กับคุณหมอพยาบาล
และบุคลากรทางการแพทย์ท่านใช้ใช้ข้อความที่บอกว่า
เห็นแก่ตัวเกินไปไหมที่ต้องฉีดเข็มสาม
ขณะที่คนส่วนใหญ่ในประเทศยังไม่ได้ฉีดเลยสักเข็ม
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร
คุณหมอนิธิมหานนท์นะครับแสดงความเห็นในฐานะที่เป็นหมอคนหนึ่ง
ผ่านทางเฟซบุ๊คด้วยเหตุผลเจ็ดข้อ

ที่เห็นหมอพยาบาลฉีดวัคซีนสองเข็มแล้ว

ท่านบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันทุกประเทศ
เพราะว่าหมอพยาบาลคุณเป็นด่านหน้า
ที่ต้องเสี่ยงการรับเชื้อมากกว่าคนทั่วไป
และจะดูเห็นแก่ตัวที่คนกลุ่มนี้
จะฉีดวัคซีนเข็มสามทั้งที่คนส่วนใหญ่ในประเทศ

อีกทั้งยังไม่มีประเทศไหนในโลก
ที่แนะนำให้ฉีดกระตุ้นด้วยเข็มสาม
และถ้านำวัคซีนส่วนนี้ไปฉีดให้คนไทย
ก็จะมีคนไทยได้วัคซีนเพิ่ม สามแสนห้าหมื่น คน
หมายถึงจะช่วยชีวิตคนที่จะตายเพราะวัคซีน
ตายเพราะว่าโควิดขออภัยแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
อีก สามพันสี่ร้อย คนน่ะนะ
คนเนี่ยนะครับจะช่วยเขาไว้ได้
และการที่หมอพยาบาลไปฉีดวัคซีนเข็มสาม
เท่ากับเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างความเชื่อ

คราวนี้มันจะเหลื่อมล้ำกันไปใหญ่ไหม
หมอนิธิถามนัทพงศ์ไม่ได้ถามนะ

ส่วนคลิปต่อไปนี้นะฮะปรับอารมณ์นิดหนึ่ง
หมอนิธิท่านโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ค
บอกว่าเป็นกิจกรรมผ่อนคลายของบุคลากรทางการแพทย์

ที่ออกสเต็ปโชว์ลีลาโยกย้ายนะฮะกันอย่างสนุกสนานทีเดียว
หลังจากพวกเขาเสร็จภารกิจการฉีดวัคซีนซีโนฟาร์ม
คือกลุ่มผู้ได้โอกาสกว่า หกพัน คนที่เขาฉีดสำเร็จแล้ว
เขาก็เลยเต้นฉลองกันแบบนี้ฮะ

ไม่ใช่ ไม่ใช่เออน่ารักนะฮะ